โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
วันที่แล้วเขามีกีฬาสี
แต่งตัวให้กับน้องที่เป็นคนสวย
แล้วก็จะต้องถือป้ายบ้างเป็นเชียร์ลีดเดอร์บ้าง
ก็เลยไปจ้างกลุ่มพี่นักศึกษา
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
เป็นสาวประเภทสองสามคนมาแต่งหน้าให้

ไปเจอน้องมัธยมเป็นผู้ชายคนหนึ่ง

หน้าตาดีเลยล่อลวงเข้าไปในห้องน้ำ

แต่ว่าทีนี้น้องเขาหนีออกมาได้
แล้วก็ไปฟ้องคุณครูแล้วก็ฟ้องผู้ปกครอง

ทำอะไรบ้าง ก็คือล้วงกางเกงครับล้วงเสื้อแล้วก็แบบกอดจูบครับ แต่ไม่ได้จูบปากครับคือหอม
แก้มประมาณนี้ ขัดขืนครับสุดใจเลยครับก็หันหน้าเข้ามุมอย่างเดียวเลยครับ เราขัดขืนไหม แล้วเรารอดมาได้ไง

แล้วสองคนก็ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาอีกทีครับ
แล้วเหมือนว่าผมก็ไม่ยอมสุดๆนะฮะแล้วเขาก็ ออกมากันครับออกเอาผมออกไปด้วยครับ กลัวไหม เอ่อจังหวะนั้นก็กลัวครับผมคือ โอ้ไอ้น้องถูกรุมเลยนะ สาม

แรงชายคนเดียวหรือจะสู้แรงสาวประเภทสองทั้งสามคน
เขาก็เป็นชายนะก็เป็นแรงชายนะ
ซึ่งทางด้านของรองสารวัตรสอบสวนสพบางปะกงก็เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
ไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็นำตัวไปสอบสวน
พบว่าทั้งหมดเป็นเยาวชนเหมือนกันช่างแต่งหน้าทั้งสามคนยังเป็นเยาวชนเหมือนกัน
ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไป

ทราบว่าสาวประเภทสองกลุ่มนี้มาที่จุดนี้ได้ยังไง
ตัวเองเนี่ยคืออายุเลยไปแล้วไม่ได้เป็นนักเรียนมัธยม
แต่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนมัธยมได้ยังไง
บอกว่าเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในชนบุรี
รับงานเป็นทีมช่างแต่งหน้า
มาแต่งหน้าที่โรงเรียนนี้เพราะเขามีกีฬาสี
โดยหนึ่งในนั้นยอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราบอกว่า
หลอกให้นักเรียนชายเข้าไปในห้องน้ำจริงนะ
แต่ว่าที่ทำไปเป็นการล้อเล่น

ใช่ เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันกระทำอนาจาร
และจะต้องดำเนินการสอบปากคำทีมช่างแต่งหน้าคนอื่นเพิ่มเติมนะคะ
เนื่องจากทั้งผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายยังคงเป็นเยาวชน
ก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ